กรณีของแบงค์กาโม่จำได้ไหมฮะที่เราเสนอเป็นข่าวนะฮะ

นี่ไปเปิดตู้เติมเงินมา
ดูสิแบงก์กาโม่เต็มตู้เลยให้คุณผู้ชมไปดูนะฮะ นั่นไง กินแล้วนั่นไง นั่นไงสำเร็จ กินแล้วนั่นไง สำเร็จ ที่ใช้บริการค่ะ นั่นไง

อย่าบอกว่าหยอดไม่ได้มันหยอดได้จริง
แล้วคุณป้าท่านก็ลองไปเปิดหลังตู้ดูนะฮะ
ในกล่องเก็บเงินแบงค์กาโม่ห้าหกแบงค์
ก็คือมีคนไปซื้อมาคงแบบเหมือนกับอารมณ์ดูข่าว
แล้วอยากทดลองป่ะพี่เรนแบบว่าลองดูซิว่ามันได้ไหม
หรือว่าพวกมิจฉาชีพเขาทำแบบนี้จริง
คือที่เรานำเสนอเนี่ยคุณผู้ชมอยากให้ผู้ประกอบการระมัดระวัง
แล้วก็เจ้าของบริษัทที่ผลิตตู้บริษัทดังด้วยนะ
ไม่แล้วคือต้องออกมาชี้แจงนะว่ามันเกิดผิดพลาดที่ระบบ
หรืออะไรหรือการดูดเงินไป ในกล่องมีแบงค์ ตู้ใส่ได้จริง ๆ นะฮะเนี่ย
คุณป้าบัวพันธ์สมสุดนะครับ
คุณป้าเจ้าของร้านขายของชำในชุมชนบ้านเหล่าตะบนหมากแข้งนะฮะ

ป้าบอกนี่มันเติมได้จริงนะนะฮะ
คือเมื่อวานนี้ป้าบัวพันธ์นำแบงค์กาโม่ที่เรียนแบบแบงค์ห้าสิบ
จำนวนสี่ใบนะลองหยอดเข้าไปนะฮะปรากฏว่าหยอดได้นะฮะ
ก็เลยเข้าแจ้งความกับตำรวจสพเมืองอุดรธานี
เพราะว่าป้าทดลองหยอดแล้วมันก็หยอดได้
พอไปเปิดตู้ดูใช่ไหมในกล่องเก็บเงิน
ปรากฏว่ามีลูกค้าแสบเอาแบงค์กาโม่มาหยอดจริงนะครับ
ป้าเอาตู้มาตั้งให้บริการอยู่หน้าร้านขายของชำของป้า
ป้าบอกถ้าเป็นอย่างนี้ป้าก็ขาดทุนหมดดิ
เอาแบงค์ปลอมมาหยอดแบบนี้เอาแบงค์กาโม่มาหยอดแบบนี้นะครับ
ติดตั้งตู้ให้บริการหน้าร้านมา หก ปีแล้ว
มีบ้างนะที่เคยโดนโจรงัด
แต่เรื่องแบงค์ปลอมเพิ่งจะเจอครั้งแรกนี่แหละ
มารู้ตัวตอนที่ลูกค้ามาเติมเงินที่ร้าน
แต่หยอดแบงค์ไม่เข้าเครื่องขึ้นว่ามันขัดข้องไปแล้ว

ก็พบว่ามีแบงค์กาโม่อยู่ในตู้สี่ใบ

ตกใจอยากฝากถึงคนร้ายอย่าทำเลย
ป้าเดือดร้อนกว่าจะได้กำไรแต่ละบาทแต่ละบาท
ลูกค้าต้องเติมเงิน ห้าสิบ บาท
ถึงจะได้กำไรแค่สามบาทเอง
จากนี้จะหยุดให้บริการตู้เติมเงินไปสักระยะหนึ่ง
เพื่อแจ้งบริษัทตู้เติมเงินให้มาแก้ไขก่อน
แล้วค่อยมาตั้งบริการใหม่นะครับ
จะติดวงจรปิดหน้าร้านเลยเพื่อความปลอดภัยด้วยนะฮะ
แต่เขาคาดว่าตู้รุ่นนี้มันเหมือนตู้รุ่นที่เป็นคลิปก่อนหน้านี้นะ
อาจจะเป็นตู้ในระบบเก่านะครับ

อันนี้เดี๋ยวให้ทาง อะไรนะเจ้าของตู้เขา มาตรวจสอบดูแลกันสักนิดหนึ่ง นะครับนั่นไง